ส่วนที่ญี่ปุ่นผ่านไป สี่ วันหลังแผ่นดินไหว สอง ครั้งซ้อน
ดูเหมือนว่าผู้ประสบภัยญี่ปุ่นจะเริ่มตั้งตัวได้
จากการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
โดยรัฐบาลญี่ปุ่นเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้
สาธารณูปโภคหลักอย่างเช่นไฟฟ้าแล้วก็ประปา

ขณะที่ผู้ประสบภัยก็ยังคงมีความหวังนะครับว่า
จะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมโดยเร็วที่สุด
แต่นั่นก็อาจจะเป็นความหวังที่ริบหรี่
เพราะว่าล่าสุดนะครับผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่สำรวจ
ลงความเห็นว่าอาจจะใช้เวลานาน
ในการที่จะฟื้นฟูบ้านเรือนให้กลับมาเป็นปกติ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ที่นี่คือลานจอดรถกลางแจ้ง
ตั้งอยู่หน้าร้านขายสินค้าในหมู่บ้านมินามิอาโซ

ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่พักพิงชั้นดี
ของผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ไม่กล้ากลับไปอยู่บ้าน

กลายเป็นห้องพักชั่วคราวสำหรับหลายครอบครัว
แม้จะเป็นเรื่องยากที่จะต้องกินนอนในรถ

คุณพ่อคนนี้ที่เลือกจะนำลูกทั้งสองคนออกจากบ้าน

เขาบอกว่าพวกเขาต้องการความเป็นส่วนตัว

มันยังเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่ครอบครัวจะได้อยู่ด้วยกัน
เพราะเราก็กลัวหากต้องอยู่ในอาคาร

สำหรับผู้ที่ไม่มีรถยนต์หรือไม่อยากอยู่ในรถยนต์

ก็มาจากร้านขายของที่อยู่โดยรอบ
ซึ่งนำออกมากางช่วยผู้ประสบภัย
ขณะที่ผู้ประสบภัยบางส่วนเลือกที่จะไปอยู่ตามศูนย์พักพิงที่รัฐบาลจัดไว้ให้
ซึ่งในแต่ละวันพวกเขาจะได้รับอาหารน้ำดื่ม
รวมถึงยารักษาโรคและของจำเป็นในการใช้ชีวิต
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สภาพจิตใจของพวกเขาดีขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องนึกถึงอนาคต
ผู้ประสบภัยคนนี้ยอมรับว่ายังไม่รู้จะต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
บ้านของเขาพังทั้งหลังต้องลื้อสร้างใหม่ทั้งหมด
ซึ่งการรื้อก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่สามารถทำได้เอง
ซึ่งเขาก็หวังว่ารัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้
ความหวังของผู้ประสบภัยหลายคนที่จะได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุดยิ่งมืดมนต์ลง
เมื่อคณะวิศวกรจากศูนย์วิจัยโครงสร้างอาคารมหาวิทยาลัยโตเกียว
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
เพราะแม้อาคารหลายหลังโดยเฉพาะสถานที่ราชการ

เนื่องจากถูกสร้างภายใต้ข้อกำหนดที่จะต้องมีโครงสร้างต้านทานแผ่นดินไหว
แต่บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากที่เป็นบ้านเก่า
ก็ยังเสียหายจนอันตรายเกินกว่าจะกลับเข้าไปอยู่ได้
ประกอบกับสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติ
ทำให้อากิระวาดะเชื่อว่าอาจต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
เขาบอกว่าการที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นซ้ำเติมความเสียหาย
ทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จะคิดซ่อมแซมทันที
จนถึงขณะนี้ความช่วยเหลือรวมถึงสาธารณูปโภคต่าง

โดยรัฐบาลคาดว่าจะสามารถกู้สาธารณูปโภค
ไฟฟ้าน้ำและแก๊สได้ภายในวันพรุ่งนี้
ขณะที่สนามบินคุมาโมโตก็เพิ่งกลับมาให้บริการ
เปิดให้เที่ยวบินลงจอดอีกครั้งในวันนี้
หลังปิดให้บริการนาน สี่ วัน เพราะเสียหายจากแผ่นดินไหว
แม้สิ่งอำนวยความสะดวกภายในสนามบินจะยังไม่สมบูรณ์
แต่การเดินทางด้วยเครื่องบินก็เป็นการขนส่งที่เร็วที่สุดสำหรับผู้โดยสาร
ขณะเดียวกันยังเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดในการส่งความช่วยเหลือ
ในช่วงเวลาที่ถนนหลายสายถูกตัดขาด
และระบบรถไฟยังไม่เปิดให้บริการ
แผ่นดินไหวยังสร้างความกังวลให้กับภาคเศรษฐกิจ
นักลงทุนหลายคนกังวลความเชื่อมั่นในระยะยาว
ซึ่งล่าสุดนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ก็มีแนวโน้มประกาศมาตรการผ่อนปลนด้านภาษี
เพื่อเตรียมฟื้นเศรษฐกิจหลังเผชิญภัยพิบัติ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน